ช่วงนี้หลาย ๆ พื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักนะคะ

มันเลยทำให้ดินสไลด์เป็นดินเขาบรรทัศน์ด้วยนะ

ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีฝนตกหนักนะคะ
สภาพที่เห็นแล้วคือเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมาเคลียร์
มาหาทางเคลียร์เอาน้ำออกไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
นางสาวกิตประภาประสิทธิเวชนายกเทศมนตรีตำบลหาดเล็ก
ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุดินโครนถล่ม
มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมถนนสุขุมวิทสายสาม
บริเวณบ้านหาดสารเจ้าหมู่สามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะ
หลังรับแจ้งก็เลยรายงานให้นายสุรเชษฐ์แก้วคำในอำเภอคลองใหญ่ทราบ
และสั่งการให้นายคริสสันรัฐประหลัดอำเภอคลองใหญ่
นำกำลังรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ก็ไปพบนายโกสุมฝอยทองผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านหาดสารเจ้านะคะ
ที่กำลังรายงานที่เกิดเหตุอยู่ก็มีกำลังทหารหน่วยเฉพาะกิจ
นาวิกโยธินที่หนึ่งแปดสองอีกส่วนหนึ่งที่เดินทางมาด้วยค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยน้ำป่ามันหลากค่ะ
แล้วพัดเอาดินโครนถล่มลงมาปิดช่องทางจราจรไปเลยหนึ่งช่องทาง
แล้วก็มีน้ำท่วมผิวจราจรระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
แต่รถยังแล่นผ่านได้อยู่นะคะ นางสาวกิตประภานายกเทศบาลตำบลหาดเล็ก
สั่งการเจ้าหน้าที่เทศบาลให้นำเครื่องจักรมาไถดินออก
เปิดแนวโขดหินให้น้ำมันไหลออกจากถนนระบายออกไปค่ะ ซึ่งน้ำป่านี้ก็เกิดจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน
ก่อนเกิดเหตุช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกหนักทั้งคืน
น้ำป่าก็เลยเนี่ยทะลักลงมาแล้วเอาดินโครนลงมาขวางถนนด้วยเนี่ยนะคะ
สำหรับดินโครนถล่มส่วนหนึ่งมาจากมีการขุดดินปรับที่บนเขาเชิงเอ่อ
บนเชิงเขาบรรทัศน์นะคะเพื่อทำการก่อสร้างและทำการเกษตร
ซึ่งนางสาวกิจประพาบอกว่าสาเหตุของน้ำท่วมถนนมันเกิดจากดิน
แล้วก็หินที่ถล่มลงมาแล้วมันมาปิดท่อระบายน้ำด้วยก็เลยน้ำระบายไม่ออก
เกิดน้ำท่วมฉับพลันแต่พอขุดดินแล้วเอาหินออกไปแล้วเนี่ย
น้ำก็ระบายได้ตามปกตินะคะส่วนเรื่องของดินและหินที่ถล่มลงมาจากเชิงเขา
เดี๋ยวจะร่วมกันหาแนวทางป้องกันต่อไปนะคะเพราะว่าถ้ามันอยู่ใกล้พื้นถนน
มันก็อันตรายถ้าหากว่ามีดินขนาดใหญ่ถล่มลงมา ด้วย นะคะ ใช่ ใช่ อันตรายจริงนะคะ